แล้วก็มีข้อมูลที่แชร์กันก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดกันได้
เพราะว่าอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางคนบอกว่าตื่นมาตอนเช้า
ไม่รู้ตัวเลยว่าฝนตก แล้วก็เห็นว่าน้ำท่วมแล้ว
หรือว่ามีการปล่อยน้ำมีการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิต

เรื่องนี้นะคะทางกรมชลประธานก็ยืนยัน
บอกว่าสาเหตุที่น้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
เป็นเพราะว่าน้ำฝนเป็นหลักนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่มีการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพล

โดยนายสมเกียจประจำวงอธิบดีกรมชลประทานก็ยืนยันค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพอย่างหนักเมื่อวานนี้
ไม่ได้เกิดจากการปล่อยน้ำของเขื่อนภูมิพลเขื่อนศิริกิจ
ตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาตามกระแสข่าวในโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าเขื่อนได้ปิดการระบายน้ำตั้งแต่ ห้า ตุลาคมแล้ว
เพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ในเขื่อนให้ได้มากที่สุดนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ใกล้สิ้นสุดฤดูฝน
พร้อมกับลดผลกระทบที่ไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ตอนล่าง
จากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมากต่อเนื่องในช่วงวันที่ สองถึงสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่าสาเหตุเกิดจากอิทธิพลร่องความกดอากาศต่ำ
หรือว่าร่องฝนพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคตะวันออกนะคะ
ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็หนักมากบางแห่ง
ซึ่งสามารถวัดปริมาณน้ำฝนสูงสุดได้
ก็เขตดินแดงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตร เขตยานนาวา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตร บางกอกน้อย สองร้อยแปดมิลลิเมตร แล้วก็พระนคร สองร้อยสิบสี่มิลลิเมตรนะคะ ส่วนการระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่พื้นที่ตอนล่าง ครับ
กรมชลประธานก็ไม่มีนโยบายที่จะระบายน้ำผ่านเข้าเขตกรุงเทพมหานคร
แต่ก็จะระบายออกทางแม่น้ำบางปะกงผ่านคลองระพีพัฒน์
ลงคลองพระองค์ชายานุชิตก่อนที่จะระบายลงสู่คลองชายทะเลนะคะ
จากนั้นก็จะสูบระบายลงสู่อ่าวไทย
ไม่ได้มีการระบายลงสู่คลองแสนแสบอย่างที่เป็นข่าว
อันนี้ก็ย้ำเหมือนกันนะคะเรื่องข่าวในโลกโซเชียลมีเดีย
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยค่ะ
เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม
นานแล้วนะคะเมื่อหกปีที่แล้วจึงไม่ควรที่จะส่งต่อกัน
เพราะว่าจะทำให้ประชาชนตื่นตระหนก
ส่วนผู้ที่ตั้งใจจงใจเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อาจจะเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายได้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ครับ
คุณผู้ชมครับไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพที่ฝนตกหนักนะฮะ
ยังคงต้องระวังในหลายจังหวัดด้วยดังนั้นเตือนกันหน่อย
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศของกรมมา
เรื่องของพายุขนุนนะครับประกาศเมื่อตีสี่เมื่อเช้านี้

บอกว่าตอนนี้พายุโซนร้อนขนุนปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
หรือว่าด้านตะวันออกของเกาะไหลำประเทศจีนนะครับ
แล้วก็คาดว่าจะมีแนวโน้มเคลื่อนผ่านเกาะไหลำประเทศจีน
และอ่าวตังเกียโดยจะขึ้นฝั่งตอนใต้ของเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม
ในวันที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับก็คือพรุ่งนี้
และจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณตอนบนของประเทศลาว

ส่งผลให้ภาคอีสานภาคเหนือนะครับ

โดยเฉพาะด้านตะวันออกของภาคอีสานเนี่ย
ฝนจะตกตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคม
อีกปัจจัยหนึ่งร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบนคือภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน
ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้บริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทย แล้วก็ประเทศไทยทางภาคใต้
ปัจจัยทำให้มีฝน